อยากจะถามอีกเจ๊ที่เหลือ
ไม่ว่าจะเป็นเจ๊พัดเจ๊เกียว
ว่าตอนนี้ณวันนี้รู้สึกยังไงบ้าง
ทั้งสองคนก็บอกว่ารู้สึกเป็นห่วง
ทั้งเจ๊บ้าบินทั้งครูปรีชานะคะ ครับ
ตัวเจ๊เกียวตัวเจ๊พัดก็ยังไป

ที่ตรงกันข้ามกับธนาคารกสิกรไทยเจ๊พัดก็
ให้ข้อมูลกับทีมข่าวของเราว่า
ตัวเจ๊พัดเองก็ไม่กังวลใจอะไรกับคดีนี้
เพราะมั่นใจว่าพูดความจริงมาตั้งแต่ต้น
ว่าขายลอตเตอรี่ให้กับเจ๊บ้าบินไปแล้ว

แต่ก็เป็นห่วงเพื่อนเหมือนกัน
กลัวว่าถ้าเพื่อนไม่ได้ประกันตัวจะทำยังไง
ตอนนี้เบื้องต้นก็ได้แต่ไปคุยกับลูกชายของเจ๊บ้าบิน

ทีมข่าวลองไปที่บ้านไม่เจอนะคะ

ลูกชายของเจ๊บ้าบินก็มาเยี่ยมแม่ล่ะค่ะตั้งแต่เช้า
มากรุงเทพ มากรุงเทพตั้งแต่เช้าแล้ว
ส่วนเรื่องของการคัดค้านการประกันตัวเจ๊พัดบอกกับเราแบบนี้คุณผู้ชมค่ะ
เจ๊พัดบอกว่าจริงแล้วพนักงานสอบสวนไม่น่าจะคัดค้านนะ
นี่มันไม่ใช่คดีฆ่าคนตายอะไรเลย
เจ๊บ้าบินครูปรีชาก็ไม่ได้หลบหนีไปไหน
ที่อยู่ก็เป็นหลักแหล่งลองฟังเสียงเจ๊พัดดูค่ะ
ก็เป็นห่วงเพื่อนนะคะเพราะว่ามันอยู่ไกลอะเนาะเสื้อผ้าก็ไปชุดเดียวอะไรอย่างเงี้ยเพราะว่าไม่ได้
ประกันตัวก็เป็นห่วงว่าจะไปอยู่ยังไงอะไรอย่างเงี้ย ได้ติดตามข่าวบ้างไหมครับได้ได้โทรศัพท์ไปหาไหมครับ ไม่ได้โทรเลยค่ะเพราะโทรไปเขาก็ไม่
รับสายอยู่แล้วแหละ สอบถามจากลูกชายของเจ๊บ้าบินไหมว่าเป็นยังไงบ้าง ก็สอบถามสอบถาม

ว่ามีการคัดค้านการประกันตัว อันนี้ไม่ทราบรายละเอียดเพราะเราก็ดูข่าวแป๊บเดียวนะเพราะว่าเมื่อคืนก็ปวดหัวได้แหละก็เลยนอนก่อน แล้วถ้าคัดค้านจริงๆนี่เราจะทำยังไงเนี่ย ก็เป็นห่วงเพื่อนนะ คดีอย่างนี้มันไม่น่าคัดค้าน
เพราะมันไม่ได้ฆ่าคนตายอะ คือมันไม่ได้ฆ่าคนตายแล้วเขาก็ไม่ได้หลบหนีอะไร
ว่าอยู่เป็นหลักเป็นแหล่ง
ทีนี้ทีมข่าวของเราได้คุยกับเจ๊พัดเรียบร้อยก็ไปคุยกับเจ๊เกียวค่ะ
นางปนัญชยาสุขภูลวันนี้ไปขายลอตเตอรี่
อยู่ที่วัดชัยชุมพลชนะสงครามหรือวัดใต้
วันนี้วันพระใหญ่วันมาคบูชา
คนไปวัดเยอะทำบุญเยอะซื้อลอตเตอรี่ก็เยอะ โอ้โหดูสิ

ขายดีมากแต่ก็ยังพอมีเวลาวิเคราะห์กับเรา

เจ๊เกียวบอกว่าเมื่อคืนโทรไปคุยกับเจ๊บ้าบิน
บอกว่าให้อดทนแล้วก็ให้กำลังใจเจ๊บ้าบิน
ไม่ต้องหวั่นไหวอะไรทุกอย่างต้องทำตามขั้นตอน

เจ๊เกียวแต่เนี่ยไปเจอโพยเหมือนสคริปต์
ให้เจ๊บ้าบินท่องจำไปเจอที่บ้านเจ๊บ้าบิน
เจ๊เกียวบอกว่าเรื่องนี้ไม่รู้รายละเอียดนะ

ก็เป็นเรื่องธรรมดาที่จะเขียนเอาไว้
เตือนความจำตัวเองเพราะว่าเรื่องนี้
คดีนี้มันต้องใช้เวลาในการพิสูจน์นาน

ก็จดไว้จะได้ไม่ผิดไม่พลาด

เพื่อเตือนความจำเจ๊เกียวบอกแบบนี้กลัวลืม
แล้วก็บอกด้วยว่าเมื่อวานนี้นะคะ
เจ้าหน้าที่ที่ไปควบคุมตัว

มันเยอะไปนิดนึงคนตกใจ

มากันเยอะขนาดนี้ยังกับคดีอุชกัน

คิดว่าเป็นขั้นตอนการปฏิบัติหน้าที่

ว่าลอตเตอรี่สามสิบล้านบาทเป็นของใคร

หลังจากนี้ก็จะรอให้ทั้งสองคน
ก็คือทั้งครูปรีชาทั้งเจ๊บ้าบิน
ออกมาก่อนแล้วก็ไปสู้คดีกันในชั้นศาลค่ะ คดีนี้มันไม่ได้ร้ายแรงเจ้าหน้าที่คือมาแบบนั้น
ก็รู้สึกรับไม่ได้นิดหน่อยเจ้าหน้าที่เยอะก็เลยทำให้คนตกใจ บางคนถึงกับร้องไห้สงสารครูปรีชากับป้าบ้าบินกองปราบ ออกหมายจับ แทนที่จะเป็นหมายเรียก ทางด้านเราเนี่ยก็แข็งใจนะแต่ก็ไม่ได้ว่าอะไรท่าน คุยกับป้าบ้าบินเมื่อคืนดึกหน่อยนะ
คุยแล้วคุยติดต่อไปที่กรุงเทพนะคะ

มันต้องไปจบที่ศาลนะคะทุกอย่างพร้อมหมดแล้วค่ะ

บ้านเจ๊บ้าบินเนี่ยพบมีโพย

เหมือนเป็นคำที่บอกว่าซื้อจากเจ๊พัด

อันนี้เป็นความคิดส่วนตัวของเจ๊เกียวเลยนะ

เพราะว่าเรื่องอะไรที่ไม่ใช่เรื่องของตัวเองเนี่ย

ยังต้องจำเลยว่ามันวันศุกร์หรือวันอังคาร
ใช่ไหมเพราะกว่าเราจะขึ้นศาล

มันเป็นเรื่องจดและจำเป็นเรื่องที่ดี
ไม่ใช่มีการว่าจะต้องอย่างนู้นนี้

คิดว่าป้ารัตนาคงจะทำเหตุผลนี้มากกว่า
มีการมองว่าเป็นการทำสคริปต์

ในเรื่องส่วนตัวเจ๊เกียวนะ
ยังดึงปฏิทินเดือนนั้นไว้เลย
เพื่อเป็นการเตือนความทรงจำ
เราจะผิดพลาดไม่ได้เรื่องนี้เกี่ยวกับชีวิต
ของเราเหมือนกัน ยังมีอะไรที่คลางแคลงใจไหมครับกับการฟังแถลง ถามว่า ก็มีนิดหน่อยแต่ท่านจะทำอะไร ก็คิดว่าเขาก็ต้องมีเหตุผลของท่านแต่ทางฝ่ายพวกเรา ทางออกของเราก็มี ทุกอย่างมีทางออก นี่ค่ะ
ขอบคุณเจ๊เกียวด้วยก็มาช่วยกันวิเคราะห์

แต่ทีนี้ไหนก็ไหนพรุ่งนี้หวยออกค่ะ

ก็เลยถามเจ๊เกียวหน่อยเรื่องตัวเลข

ถามว่าหวยจะออกอะไรอย่างนี้เหรอเจ๊รู้ได้หรือ

ปรากฏการณ์ที่ออกหมายจับ
เจ้าหน้าที่กองปราบเข้าไปควบคุมตัว

ทั้งเจ๊บ้าบินมันมี
ตัวเลขแฝงอยู่ในนั้น เจ๊เกียวบอกมีตัวเลขแฝงอยู่โดยเฉพาะทะเบียนรถ ของกองปราบ รถคันที่นำตัวครูปรีชาขึ้นไปเนี่ย เนี่ยใครได้ดูช่องเราอะ เหรอ อืมครับเออ ทะเบียนอะไรอะ

สรุปหวยสามสิบล้านนะคะ อ่า คือดังค่ะดังค่ะ ใช่ใช่หมดแล้วจ้า หมดตั้งแต่วันแรกเลยสองแปดนะ สองแปด สองแปด

รถกระบะของครูปรีชาจอดอยู่ด้วยก็เป็นรถที่ครูใช้ประจำมาล่ะ
ก็ไม่มีใครอยู่เพราะว่าญาติก็มาเยี่ยมครูปรีชากัน
ที่กองปราบที่กรุงเทพวันนี้นะคะ
ส่วนความเคลื่อนไหวในฝั่งของหมวดจรูนนะครับ
วันนี้ก็ยังไม่ได้มีท่าทีอะไรเพิ่มเติมออกมา
เกี่ยวกับเรื่องของคดีนะครับเพราะว่าคดีอาญาก็แน่นอนแล้ว
ว่าฝั่งของครูปรีชาก็ตกเป็นผู้ต้องหาไป
คดีแพ่งที่ถูกฟ้องเอาไว้โดยครูปรีชาถูกอายัดเงินเอาไว้

แต่ทีนี้ที่ครูปรีชาบอกมาตลอดถึงกระทั่งวันที่ถูกจับกลุ่มเนี่ย
ยังบอกว่ามีคลิปเด็ดมีหลักฐานเด็ดจะไปเปิดที่ศาลเนี่ยนะ
ปรากฏว่ามันมีคลิปเสียงคลิปหนึ่งที่เปิดเผยออกมาก่อน
เป็นคลิปเสียงการสนทนาระหว่างครูปรีชากับผู้หญิงคนหนึ่งที่ชื่อว่าเจ๊เสียม
แล้วเจ๊เสียมเนี่ยเขาบอกกับครูปรีชาว่า
ภรรยาของหมวดจรูนมาบอกกับเขาว่าหมวดจรูนเก็บลอตเตอรี่ได้
ใช่แล้วก็บอกว่าภรรยาของหมวดจรูนบอกกับหลายคนเลยที่สนิทกัน
ว่าหมวดจรูนเนี่ยเก็บลอตเตอรี่ได้
เนี่ยเรื่องนี้หมวดจรูนกับภรรยาเมื่อสักครู่นี้มาคุยกับคุณจอมขวัญในรายการถามตรง
เดี๋ยวเล่าให้ฟังนะว่าเขาว่ากันยังไงนะเรื่องนี้แต่ว่าไปฟังคลิปเสียงที่

พลอยเนี่ยเขายืนยันได้ได้ว่ายังไงบ้างเขาสรุปกันยังไง

บางตอนจริงคลิปนี้ยาวสี่นาทีนะคะเราก็ตัดทอนมาบางส่วนเท่านั้น
แล้วก็วันนี้หมวดจรูนภรรยาทนายสิทธา

คือในคลิปเสียงในเจ๊เซียมก็อ้างไปถึงว่า
มีคนชื่อปุ๋มคนชื่อรัฐที่บอกมา
ที่เขาว่ากันมาอะไรแบบนี้นะฮะ
ก็ไม่ได้เจาะจงอะไรชัดเจนนะครับ
เรื่องนี้ภรรยาของหมวดจรูนยอมรับนะครับว่า
คนชื่อรัฐคนชื่อปุ๋มหรือว่าเจ๊เซียมเนี่ยเป็นเพื่อนกันจริง
รู้จักกันมานานเรียนประถมมาด้วยกันนะคะ

แล้วก็โทรไปบอกเจ๊เสียมจริง
แต่โทรไปบอกว่าถูกหวยนะ

ถ้าจะเอาไปเป็นหลักฐานอะไรในศาลเนี่ย

ทนายสิทธาก็บอกว่าถ้าคิดว่าคลิปนี้
เป็นคลิปเด็ดเป็นหมัดน็อกในคดีนี้จริง
ทนายสิทธาบอกว่าฝั่งครูปรีชาคิดผิด
เพราะว่าคลิปนี้ไม่น่าจะเป็นหลักฐานอะไร

ครับ ค่ะ เดี๋ยวลองฟังดูนะครับ
ปรึกษากันว่าพ่อถ้าสมมุติเราจะไปบอกพรรคพวกเราที่อยู่บ่อพลอยว่าเราถูกว่าพ่อถูกลอตเตอรี่มันต้องหลายคนเนาะเรา เออคงคงไปบอกไม่ทั่วถึงหรอกเราบอกยายเสียมเนี่ยคนเดียวรู้กันทั้งประเทศ อะแล้วไงต่อ เราก็เลย ก็เลยโทรไปบอกคนเนี้ย อืม แล้วทำไมเราถึงต้องการ
ให้คนในบ่อพลอยรู้ว่าเราถูกลอตเตอรี่ล่ะคะ เอ้า เดี๋ยวเขาก็หาว่าแค่ขนาดนี้

ตอนนั้นคือเราไม่ได้คิดถึงตรงนั้นไง

เราก็ คิดจะว่าเออ อยากให้เขารู้อะไรอย่างนี้ เพื่อนก็เยอะนะ
คือที่เราคิดว่าต้องบอก

เพราะถ้าบอกเพื่อนคนนี้เราไม่ต้องเหนื่อยบอกเอง

คือเจตนาก็คือโทรไปบอกเพื่อน
แต่ว่าโทรไปบอกว่าถูกหวยนะ
แต่ไปแปลเปลี่ยนเป็นเรื่องของการว่า
เขาว่าเก็บได้ได้ยังไงอันนี้ไม่รู้

มันก็เลยอาจจะไม่มีน้ำหนักมากนัก
ในเรื่องของการนำมาเป็นหลักฐานในคดี